เรื่องอาหารดีๆแซ่บๆบ้านเราก็ขึ้นชื่อไม่น้อยเลยนะจ๊ะ พาคุณผู้ชมไปกินแจ่วฮ้อนกันบ้าง ต้อง มั่ว
พูดถึงแจ่วฮอตหลายคนก็จะนึกถึงหม้อดินที่เต็มไปด้วยสมุนไพรเครื่องเทศต่างกลิ่นหอม
แล้วก็ทานช่วงหน้าฝนแบบนี้ดีเลยเพราะว่ามันจะช่วยคลายหนาวได้ด้วยนะคะ
แต่ว่าร้านที่จะพาไปทานนี้ค่ะเขามีวิธีการเสิร์ฟแบบใหม่

ฮักกะลาแจ่วฮ้อนเด้อไปร้านดีเด้อจ้าเด้อ

อยู่ริมถนนหลังเมืองตรงข้ามโรงเรียนอาชีวศึกษาขอนแก่น

ก็เสิร์ฟมาในลักษณะถ้วยกะลา

คือสำหรับคนที่มาคนเดียวหรือมาสองคน
ไม่มีเวลาที่จะนั่งทานแบบจิ้มจุ่มลงแบบเป็นเวลานาน
เอาแบบนี้เลยละกันเสิร์ฟมาเป็นชามใครชามเขา
เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ของทางร้านแล้วก็ไม่แค่นั้นนะคุณคะ
เรื่องของเมนูก็มีมากมายหลากหลายให้เลือก
แจ่วฮ้อนหมูก็มีแจ่วฮ้อนทะเลก็มา
เป็นเมนูแซ่บสุดซีดที่ไม่ควรพลาดจริงนะคะ
พูดถึงรสชาติกันบ้างถ้าแจ่วฮ้อนคุณคะมันก็ต้องจัดแน่นจัดเต็ม
ในเรื่องของเครื่องปรุงแล้วก็เครื่องเทศถูกไหม

ที่สำคัญนะน้ำซุปของเขากลมกล่อมได้ที่
แล้วส่วนวัตถุดิบนี่คุณดูเลยมีกุ้งมีปลาหมึกมีหมู
โอ้โหทุกอย่างเนี่ยเขาบอกเลยว่าคัดมาเอาแบบสดสะอาดเท่านั้น
เพื่อให้ลูกค้าได้รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ

ส่วนแจ่วฮ้อนที่ต้องขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มถูกไหม

จิ้มเขาก็ทำเฉพาะเลยเป็นของทางร้านเน้นเครื่องเทศสมุนไพรเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นรสชาติของเขาก็จะเผ็ดจัดจ้านหอมอร่อยลงตัว

แต่แซ่บคักหลายต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าตารสชาติเท่านั้น

แจ่วฮ้อนหมูชามนึงเนี่ยประมาณสี่สิบถึงห้าสิบบาท

ส่วนแจ่วฮ้อนทะเลก็ขยับขึ้นมาเล็กน้อย ห้าสิบถึงหกสิบ บาท

แต่ถ้าใครไม่จุใจบอกอยากจะท็อปปิ้งเพิ่มเติม

คิดก็เต้าหู้ปลาก็คิดเพิ่มไป

อันนี้ถือว่าตามใจฉันแล้วแต่เธออยากจะกินอะไรก็สั่ง
ถ้าสั่งใส่มันทุกอย่างแบบนี้ผมว่ากะลาไม่พอ

ฉันแนะนำว่าให้สั่งเป็นชุดดีกว่าคุณชนะ

เป็นชุดก็มีชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
ก็ชวนเพื่อนมาทานเยอะ
ก็จัดไปก็ได้ไม่มีปัญหานะจ๊ะ
เอาเป็นว่าเลือกสรรตามใจชอบได้เลย

ครอยากจะไปทานแจ่วฮ้อนแล้วแหมช่วงนี้มันว่างนะ
ไปทานกันได้ที่ร้านฮักกะลาแจ่วฮ้อนบายพักจิราค่ะ
พิกัดร้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอาชีวศึกษาขอนแก่น
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนู้นเลย
ส่วนใครนะที่โอ้เขียดออกจากบ้านอะ
โทรสั่งได้ไหมเอาได้สิได้สิ
โทรไปเลยนะจ๊ะหมายเลขนี้แหละ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด หก ห้า
หรือเข้าไปส่องไปกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ เฟซบุ๊ก พักสีพึ่งนะ
ร้านนี้แหละฮักกะลาแจ่วฮ้อนบายพักจิรา
จังหวัดขอนแก่นได้จ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มีบริการจัดส่งด้วยนะคะโทรสั่งกันได้
เดี๋ยวดิฉันสั่งให้มาส่งกรุงเทพดีกว่า
จากขอนแก่นนะ โอ้ได้ไหม เดี๋ยวโทรเลย เอาเอาชามเดียวพอ

หวังน้อยเนอะ ชามเดียวพอแล้วให้ส่งจากขอนแก่นมาที่กรุงเทพ

ขึ้นเครื่องบินมาก็ส่งอ๋อจะได้ถึงด่วนค่ะ

ก็อยากทานไม่รู้จะทำยังไง

คุณพี่เขาจะต้องแบบเออไว้วันหลังค่อยมาทานแล้วกันนะคะ
ใครมีเวลาก็ลองไปทานกันดูได้นะคะเป็นแจ่วฮ้อนใน
กะลาแต่ถ้าคุณชนะทานเนี่ยกะละมัง